อาหารที่ขึ้นชื่อว่ากะเพราเนี่ย
บางคนบอกว่าโอ๊ยมันช่างสิ้นคิดซะละเกิน
ไม่รู้จะกินอะไรก็บอกว่าอยากจะกินกะเพรา
แต่ผมจะบอกแบบนี้ความเป็นมาเป็นไปของกะเพรา
อยากจะให้ดูกันก่อนครับคุณผู้ชมฮะนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นผัดกะเพราแบบสมัยใหม่นะ
ก็คือทั่วไปในยุคปัจจุบันนี่แหละครับใส่นู่นใส่นี่ใส่หมูบางคนบอกว่าใส่ถั่วฝักยาว
จะเรียกกะเพราถาดก็ไม่ได้ บางคนบอกว่าอย่าใส่เลยเอาแบบใบกะเพราอย่างเดียวมัน original ดี
งั้นจะบอกแบบนี้กะเพราโบราณออริจินัลจริง แบบใส่อะไรบ้าง ยังไง
เอาไปดูแต่บอกไว้ก่อนนะเป็นเรื่องของภาพประกอบให้ดูกัน
ไม่เกี่ยวนะแต่เล่าให้ฟังกันเฉยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ
เราคิดว่าผัดกะเพราที่ใส่กับพริกแล้วก็ กระเทียมโขลกเนี่ย
แล้วก็ไม่ใส่ผักอื่นมันคือผัดกะเพราที่แท้จริงแล้วใช่ไหม

เอางี้ กะเพราในสมัยโบราณจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากจะมีพริกกระเทียมแล้ว
เขานำสิ่งเหล่านี้มาโขกใส่ด้วย

นั่นก็คือ รากผักชี คือ

กระเทียมพริกไทยแล้วถ้าพูดไปคุณอาจจะงง

ขิงลูกกระวานพริกชี้ฟ้าเขียวพริกขี้หนูเขียว
ส่วนต้นกะเพราก็คือรากกับดอกกะเพราเนี่ยเขาก็ใส่ลงไปด้วยนะ นี่รากและดอกกะเพราก็ใส่ลงไปแล้ว บดขยี้เลย เออ ปกติ
แค่กระเทียมกับพริก ใช่ไหมโขลกโขลกโขลกโขลกปั๊บแล้วก็มีใบกะเพรา เออจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ว่ากันไป แต่นี่คือเครื่องเทศเยอะมากเลยอะ อืม ใช่ นั่นคือยุคสมัยใหม่ไงนี่คือต้นตำรับเครื่องกระเพราแบบโบราณอย่างแท้จริง นี่คุณผู้ชมครับผัดกะเพรามันช่วยอะไรรู้ไหมน้องใบตองคุณชิสา ผัดกะเพรา ค่ะ อ๋อ ยังไง
ในสมัยโบราณเนี่ยเขาช่วยให้เลือดลมมันไหลดีเอาพูดง่ายๆผายลม อ่า มันช่วยให้การเดินลมของในร่างกายเอาง่ายๆลมปราณไหม ปล่อยลมปราณปรูด โล่งโล่งโล่งเขาบอกว่าเครื่องผัดกะเพราเนี่ยที่ใส่มันมีรมันมีขิง มี กระวานเลือดลมเดินดีอืมโล่งโล่งโล่ง สร้อนไง ยิ่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวลมมันจะมาในท้องเนี่ยนะ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแต่เรื่องของเรื่องคนโบราณเขา อืม ค่ะ
จะกินผัดกะเพราเพื่อให้เลือดลมมันไหลเวียนดี แดดร่มลมตกก็กินผัดกะเพราสรรพคุณของกะเพราเนี่ยจะช่วยในการกระจายกองลมในร่างกายนะครับยิ่งบ้านเราในประเทศของกลุ่มมรสุมแบบว่ามีความร้อนบ้างเดี๋ยวก็ฝนตกบ้างอะไรแบบนี้ อาหารรสจัดยิ่งดีครับ ทั้งหมดนี้คือืม ค่ะ อา อสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานะครับออกแบบอาหารให้มันเหมาะสมกับภูมิประเทศอ้าวใช่ไหม ถามว่าทำไมคน อยากกินกะเพราเลยวันเนี้ย เออ